มาอัปเดตกันดีกว่าเมื่อเช้าเนี่ยค่ะสดร้อนค่ะ
บวงสวงละครมาค่ะเจอพระเอกรูปหล่อคนนี้
เจดเจดพิพัฒน์คือตอนนี้เขาหล่อขึ้นเยอะมาก
น้ำหนักลดไปห้ากิโลคุณผู้ชมคือเขาเนี่ยเตรียมขึ้นแท่นเป็นพระเอกสุดฮอตเลยนะคะ
คว้ามาเปิดใจเรื่องแฟนสาวคุณวิววรรณรสนี่แหละค่ะ
คบหาดูใจกันมาสามปีแล้วงานนี้เจดบอกว่าไม่หึงหวงหรอกนะคะ
ก็คือแบบว่าชิลสบายจนบางครั้งฝ่ายหญิงบอกว่า
เจดจ๋าชิลไปหรือเปล่าโปรโมชั่นฉันหมดตั้งแต่ปีแรกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
รวมไปถึงหลายคนก็บอกว่าอาเจดคลั่งรักไหม

เอาเป็นว่าไปฟังเจดเปิดใจเลยค่ะ

แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าผมแบบคลั่งรักหรือว่าเป็นคนหวานอะไรนะ

เวลาเขาลงแบบรูปสวยหรือว่าลงรูปแบบ
มีแบบเซ็กซี่นิดนึงเราก็จะแบบ
จะเป็นทรงหมั่นไส้มากกว่าหมั่นไส้มากกว่า

สำหรับผมมันเป็นคนละเรื่องกัน
ชีวิตจริงกับโซเชียลหรือว่าอะไร
ไม่จำเป็นต้องแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็
บอกทุกคนว่าเราอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ครับ

ช่วยกันคิดตั้งนานก็คือเดือนธันวาคม

ใช่ทางด้านนางเอกเอสเตอร์นะคะ
นี่ก็เลยคว้ามาขยับเหมือนกันค่ะ

ยอดขายอาจจะไม่พุ่งปี๊ดเหมือนช่วงแรกนะคะ
ส่วนธุรกิจร้านกาแฟร้านอาหารก็กลับมาทำแล้วค่ะ
ก็พูดตรงมันไม่ได้รายได้เยอะเลยนะคะ

ยืนยันหวานใจเคนภูมิยังไม่ลาวงการนะคะ

ส่วนแพลนแต่งงานค่ะที่เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ค่ะ

ว่าเคยทะเลาะกับพี่เคนเรื่องปลูกต้นไม้อย่างหนักนี่แหละค่ะ
คือฝ่ายชายอารมณ์ร้อนมากจนตอนนั้นเอสเตอร์ก็งอนเหมือนกันค่ะ

ซ่อนเกลี้ยงเลยจนนึกว่าเลิกกันไปแล้ว

จนถึงทุกวันนี้ยังไม่เอาลูกกลับมาเลยนะ

คือด้วยความที่ตอนนั้นเป็นช่วงที่เขากำลังโฟกัสกับเรื่องต้นไม้มาก

มันก็จะแบบมีความแบบฉุนเฉียวนิดนึง
ใครขัดอะไรหน่อยก็มีความฉุนเฉียวอะไรอย่างนี้
เรารู้สึกว่าเอ๊ะเขาทำไมเขาเหมือนเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้

ปัญหาใหญ่ที่สุดในความสัมพันธ์ที่เคยเจอมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ง้อส่วนมากก็คือแบบจับเข่าคุยกันอะไรอย่างนี้

ประมาณนี้ค่ะซ่อนนานค่ะแล้วก็ยังไม่ได้เอากลับมาเลยค่ะกลัวพี่ว่าบอกว่าถ้าจะเอากลับมาก็ไม่ต้องซ่อนหรอก
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังใจแข็งอยู่ยังไม่เอากลับมา นะคะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปลูกต้นไม้ได้

จริงน้องสวยนะคุณผู้ชมวันนี้แต่ว่ามุม
ไฟไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจ นะ มากเลยเออ
ฟังอยู่ ตัวจริงเขาสวยอยู่แล้วคนนี้นะ